ล่าสุดเรื่องนี้นะครับรายรณฤทธิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเมืองทอง
ที่ได้เซ็นสัญญายืมตัวไปส่วนเรื่องทีมจากเจลิกที่ มีข่าวว่าสนใจนั้น

ส่วนอนาคตของเจ้าตัวต้องให้ผู้บริหารทั้งสองทีม
เป็นผู้พิจารณาจากท่าเรือหรือว่าเมืองทองนะครับ